ใส่สบงและทรงพลังเนี่ยจะเป็นพระที่ออกอาการผิดแปลกแหวกแนว
แต่ว่ารอบนี้ใส่สบงและทรงสไลด์ฮะสไลด์อะไรอะรถสไลด์รู้จักนะ
รถสไลด์คือคราวนี้เนี่ยปกติบรรทุกรถคราวนี้มาบรรทุกพระสงฆ์ฮะ
งวดหน้ามีงานอะไรอีกไหมโยม มีครับหลวงพ่อมีอีกเป็นกระตักเลย ขอรถคันอื่น
อาตมางดไม่รับกิจของโยมแล้ว

เรื่องของเรื่องคือพี่ที่เป็นเจ้าของรถสไลด์เนี่ยนะ
รถสไลด์บรรทุกรถโดยปกติต้องเป็นแบบนั้น
แต่งานนี้ก็ทำไงได้ผมไม่มีรถคันอื่น
รถตู้ผมก็ไม่มีเสียเงินเสียทองเพิ่ม

รถสไลด์ดังนั้นนิมนต์พระไปทำกิจนิมนต์เรียบร้อย
ขากลับก็เลยเอารถสไลด์มาส่งพระคุณเจ้าที่วัดดั้งเดิมไป

จีวอนปลิวฮะแล้วทุกคนนั่งกันเงียบเลย

พอลงมาปุ๊บทุกคนเหมือนมีกดปุ่มอัตโนมัติ

ไม่มีใครคุยอะไรพูดจาปราศัยใดเลยฮะ
นี่คือเรื่องราวแปลกที่เกิดขึ้น
เอารถสไลด์ไปบรรทุกพระสงฆ์เพื่อรับกิจนิมนต์กันไปฮะ

แล้วท่านก็ใจดีมีเมตตานั่งไปจนถึงจบงาน
แต่ละรูปนะพอท่านลงมาท่านเก็บเก็บย่ามเก็บเลย